เราเคยเล่าไปที่บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง

บอกวันนั้นตำรวจนอกเครื่องแบบมาเล่นเยอะเลย

เดี๋ยวจะเอากลับไปเอากลับที่บ้านมาจ่ายให้
แต่ว่าฝั่งตำรวจไม่ยอมเหมือนเดินมาล็อกคอ
แล้วก็มีการต่อว่าด่าทอกัน
เขาโมโหเลยเปิดฉากต่อยตำรวจก่อนเท่านั้นแหละ
เขาบอกเป็นตำรวจสิบกว่านายได้มั้ง
รุมกระทืบจนอาการเขาสาหัสเลย

เขาบอกว่าเลือดออกในช่องท้องหลายลิตรเลยค่ะ

ไปคุยกับพี่สาวของคนตายค่ะ
พี่สาวของนายวรพบสุขโตหรือว่านายเด่นนะคะ
ก็พี่สาวเนี่ยเอารูปในเด่นให้ดูบอกว่า
คือคุณหมอบอกว่าในเด่นเนี่ยเลือดออกในช่องท้อง
แล้วก็มีอาการติดเชื้อมีรอยฟกช้ำตามร่างกาย
เธอเล่าด้วยว่าน้องชายเนี่ยมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง

จนกระทั่งบ่ายสิบห้ามกราคม
เด่นไปตีไก่ที่บ่อนของครูแมน
ในพื้นที่บ้านวังยาวอำเภอโนนศิลา

เด่นพกเงินมาพันห้ารู้แล้วว่าแพ้แน่
ก็เลยเดินออกมาจากสนามไปที่รถมอเตอร์ไซค์
ตั้งใจจะขี่กลับบ้านเพื่อไปเอาเงินมาเพิ่ม
จังหวะนั้นแหละที่มีตำรวจวิ่งเข้ามาล็อกตัวไว้

แล้วเจ้าของบ่อนก็เดินมาดึงกุญแจรถออก

เพราะถูกตำรวจขู่ว่ามึงอยากตายเหรอ
ก็เลยหยิบขวดเหล้าใกล้มือตีหัวตำรวจ
หลังจากนั้นแหละกลุ่มของตำรวจสิบคนก็กรูเข้ามารุมทำร้าย
จนเขาร่วงลงไปกองกับพื้น

กลุ่มตำรวจที่รุมกระทืบในเด่นก็เลยหยุดแล้วแยกย้ายกันกลับไป
พลเมืองดีก็พาในเด่นไปที่กระท่อมใกล้บ่อนไก่
โทรให้ภรรยารับตัวไปหาหมอค่ะ

จนกระทั่งยี่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา

แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
ครอบครัวก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาล

เลือดออกในช่องท้องแล้วก็ติดเชื้อด้วย

กังวลสุดเลยว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

น่าเศร้าตรงที่ว่าไม่มีใครยอมเป็นพยานให้น้องชายเลย
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่อยากมีปัญหากับตำรวจ
เบื้องต้นคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมเนี่ยก็จะเป็นการบำเพ็ญกุศลศพคืนสุดท้าย
พี่สาวบอกว่าถ้าคดียังไม่คืบอีกจะเอาร่างของน้องมาตั้งหน้าสพบ้านไผ่
เพราะตำรวจคู่กรณีสังกัดอยู่โรงพักนี้ค่ะ
เรายังได้คุยกันกับภรรยาของคนตายด้วยนะคะ
เธอก็เล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่าสามีถูกบรรดาตำรวจนักเล่นพนันชนไก่ที่บ่อนกระทืบจริง
ซึ่งเจ้าของบ่อนเนี่ยนอกจากจะไม่ให้การช่วยเหลือแล้ว
ยังให้การไปในทิศทางเข้าข้างตำรวจว่าเห็นสามีเธอหยิบขวดตีหัวตำรวจ
แต่ไม่เห็นตอนกลุ่มตำรวจกระทืบสามีเธอและอ้างด้วยว่าที่เกิดเหตุไม่ใช่บ่อน
คือตั้งแต่เกิดเหตุมาเขาบอกว่าไม่เคยมีตำรวจมาถามไทยมาเยี่ยมมาสอบถามอะไรเลย
พอเป็นข่าวกลับมาขอเยียวยาขอไกลเกลี่ย
เธอบอกว่าอยากฝากไปบอกว่ามันไม่มีประโยชน์แล้ว

ตัวเพื่อนคนนี้กับนายเด่นไปเล่นพนันไก่ด้วยกัน
ประจำเลย แต่วันเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้ไปในเด่นไปคนเดียว บอลนี้จะเปิดให้ตีไก่ทุกวันอาทิตย์ แต่จะมีการนัดเปรียบไก่ก่อนทุกวันพฤหัส ซึ่งในการชนไก่แต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาพนันเป็นร้อยเลยนะคะ
พันกันตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่น
ซึ่งบ่อนของครูแมนเนี่ยมีตำรวจมาเล่นบ่อยไม่รู้เหมือนกัน

คุณแค่ครั้งเดียวนะแล้วผมถามว่าชนวนเหตุที่เพื่อนผมตีตีเพราะอะไร คุณได้กระทำ
ทำร้ายคุณ ใช่ไหมครับ คนเราจะ ชกต่อยกันได้มันต้องมีเรื่องจูงใจมีเหตุจูงใจ คือยืนยันว่านี่คือบ่อนแน่นอน ยืนยันครับผมไปไปมาแล้ว
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะก็ปรากฏว่าพื้นที่ที่ถูกกล่าวอ้างว่า
เป็นบ่อนเนี่ยถูกปิดไม่มีคนอยู่แต่ได้รับข้อมูลมาว่าก่อนหน้านี้มีการลงไปสำรวจ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีโพยการพนันตกอยู่ด้วยแล้วบางโพยก็ระบุทั้งชื่อ
ระบุทั้งจำนวนเงินที่พนันไว้ชัดเจนเลยมีเขียนราคาต่อเท่าไร
ตำรวจเสื้อเทาอะไรอย่างนี้ตำรวจเสื้อดำดับเมาส์มีชื่อมีอะไรครบเลยนี่ค่ะ
ครับ ตามนี้เลยค่ะ เรื่องนี้พันตำรวจเอกสมมาตรมั่งไทยสงฆ์
ผู้กำกับการสพนศิลาบอกว่าจากการสอบปากคำ
ตำรวจสพบ้านไผ่สี่นายแล้วก็สพพระยืนหนึ่งนายที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ไม่มีใครยอมรับว่ารุมทำร้ายผู้ตายค่ะ เดี๋ยวจะต้องมีการเรียกตำรวจทั้งห้านายมาแจ้งข้อหา
ฐานร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายด้วย ส่วนพันตำรวจโทพีรชัดสาขารักษาราชการแทน
ผู้กำกับการสพบ้านไผ่บอกว่าเรื่องนี้สอบสวนแล้ว
ตอนเกิดเหตุตำรวจคู่กรณี
อยู่นอกเวลาราชการเพราะฉะนั้นทุกอย่างให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
ส่วนทางวินัยเมื่อแจ้งข้อหาไปแล้วก็จะต้องมีการพิจารณาโทษไปในทิศทางเดียวกันนะคะ

ที่บ้านของพี่สาวคนตายนะคะครับปรากฏว่า
คู่กรณีของคนตายคือหมวดหนุ่ย
ตีเป็นคนตีไก่ด้วยกันแล้วชนะเขาอะ เอาเงินเยียวยาเยียวยามาให้ห้าหมื่นนะคะ
อบให้กับภรรยาของนายเด่นแล้วก็มีพันธุ์ตำรวจเอกสมมาตรมั่งไทยสงฆ
ผู้กำกับการสพนศิลามาเป็นศักดิ์ขีพยานด้วยนี่ค่ะ
จากนั้นหมวดหนุ่ยก็จุดทูปเคารพศพผู้ตายขออโหสิกรรม
แล้วเดินทางกลับเลยโดยที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับผู้สื่อข่าวเลยนะคะ